เรื่องของการที่เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปรื้อรีสอร์ทสองแห่งนะคะ
ซึ่งรีสอร์ทนี้อยู่ที่เชียงใหม่
เป็นอยู่บนดอยหลวงเชียงดาวนะคะ
เพราะว่ารีสอร์ทตรงนี้มันลุกล้ำไปในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นั่นเอง
แล้วหลังจากนี้ก็ต้องมีการชี้แจงมีการทำความเข้าใจกัน
เพื่อคุมเข้มการจัดระเบียบการท่องเที่ยวด้วยนะคะ

โดยเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วม ห้าสิบ นาย
ก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านนาเหลาใหม่ที่หมู่สิบตำบลเชียงดาวนะคะ
เพื่อที่จะลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างตามคำพิพากษาสารจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าบ้านพักทั้งสองแห่งทำเป็นโฮมสเตย์
แล้วมันลุกล้ำพื้นที่ป่าอนุรักษ์ค่ะ
โดยนายประกาศิษย์ระวิวัลหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเชียงดาว
บอกว่าตอนนี้มีการทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่แล้วนะคะ

แล้วก็ยินดีให้เจ้าหน้าที่มาจัดระเบียบบ้านพักโฮมสเตย์ด้วย

กำหนดเอาไว้ก็คือ สองร้อย คนต่อวัน
ตัวเลขนี้ก็เป็นไปตามศักยภาพของหมู่บ้านนะคะ
เพื่อป้องกันเรื่องของในทุนที่จะมากว้านซื้อกิจการ

แล้วก็แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าในพื้นที่ค่ะ
หลังจากนั้นคณะเจ้าหน้าที่ก็เดินไปตรวจสอบบ้านพัก

ว่าบ้านพักต่างปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงเดิมไหม
ที่เคยมีการทำร่วมกันกับหน่วยพญาเสือ
เพื่อที่จะวางแผนเรื่องของการจัดการพื้นที่ต่อไป
ทีนี้ตามข้อตกลงจะมีผู้ประกอบการสิบเก้ารายเท่านั้น
แต่ละรายสามารถทำบ้านพักเป็นโฮมสเตย์ได้

มีพื้นที่ลานกลางเต็นต์ได้สี่หลังนะคะ
แล้วก็มีระเบียงสำหรับชมวิวดอยหลวงเชียงดาวได้หนึ่งจุด
แล้วก็ห้ามขยายพื้นที่ออกไปอย่างเด็ดขาด
อันนี้คือข้อตกลงของผู้ประกอบการทั้ง สิบเก้า รายนะคะ